เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ใน โอ้โห ไทยแลนด์
เพียง สามสิบ นาทีจากตัวอำเภออุ้มผาง
น้อยคนนักจะรู้ว่าที่นี่มีการท่องเที่ยวชมธรรมชาติอย่างสนุกสนานได้อีกหนึ่งรูปแบบ
ผมอยู่ในหมู่บ้านประหลาทะครับ
เริ่มออกเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ
หลายคนนะครับอาจจะเคยนั่งช้างมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนั่งช้างชมโบราณสถานหรือว่านั่งช้างตามป่าตามเขานะฮะ
แต่วันนี้เมื่อคุณมาที่หมู่บ้านปรทะนี้แล้วนะครับจะมีหนึ่งการนั่งช้างที่ไม่มีที่อื่นหายากมากแน่นอนนะครับก็คือการนั่งช้างบนลำทานใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งช้างบนลำทานกับพี่ตินะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ของที่นี่ด้วยนะครับ
พี่ติครับนี่เป็นการนั่งช้างบนลำทานครั้งแรก มันขยโยกขยเยกเหมือนกันเนาะ ครับผม
ปกติแล้วช้างพี่เอาไว้ไว้ขนของกันเหรอครับครับไว้ขนของแล้วก็

จะลงหลังช้างแต่ว่าเราสามารถเดินเท้าต่อมาถึงบริเวณตรงนี้
ตรงนี้ก็คือน้ำตกประหลาทะ นะครับเดี๋ยวผมรบกวนพี่ติ ครับ
พาผมเข้าไปดูดีกว่า ครับ
อ่านี่นี่เริ่มเห็นไกลๆแล้วพี่ ตรงนั้นนะ ไป ครับผมครับ
นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงที่น้ำตกประหลาดฮะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะบรรยากาศดีมากเลยครับพี่ติ
แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะกระโดดเล่นน้ำนี่ก็สามารถโดดเล่น
เล่นได้เลยใช่ไหมฮะครับ บรรยากาศดีจริงจริงพี่ติครับผมถามนิดนึง
คืออย่างพวกพี่เนี่ยคงจะต้องเข้าป่ากันบ่อย ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเราหิวขึ้นมาเนี่ยพี่อยู่กลางป่าเราทำไงอะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่เราทำเนาะ เดี๋ยวผมพาไปไป ไปแล้ว ครับ ไปครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาจากน้ำตกป่าละทะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ด้านหลังผมก็จะมีน้องเขากำลังพักผ่อนอยู่ทานอาหารของเขาไป
ว่าด้านหน้าผมครับพี่ติครับนี่กำลังจะจัดอะไรให้ผมครับ
ทำน้ำพริกครับน้ำพริกเกาะชิโต้ครับ ครับ น้ำพริกเกาะชิโต้
เป็นน้ำพริกของสไตล์กะเหลี่ยงเลย ใช่ครับมีพริกใส่แล้วก็มีมะเขือเทศเนาะครับ
แล้วก็มีกะปินั่นแหละแล้วก็จะเสริมนี่นี่จะหอมมากเลยนะครับ
อันนี้ใบอะไรครับ อ่าเขาเรียกผักอีลืมครับ ผักอีลืมแล้วภาษากะ
ยงเรียกว่า อะไรนะ อร่อยภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า ออวีออวีออวี นอกกวอ นอกกวอ ออวี
ไม่ใช่แล้วออวีออวีนะครับแปลว่าอร่อย อร่อยจริงคุณผู้ชมที่สำคัญคือมันหอมมากๆ
คือให้นึกถึงภาพเวลาที่คุณไปตามสปาหรือว่าไปตามโรงแรมหรูๆอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีกลิ่นสมุนไพรแบบนี้แบบเดียวกันอย่างนี้เลยฮะนี่ก็คือใบนอกกวอ
นอกกระวอ นอกกระวอนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นปลาอะไรครับ ปลาปุงครับ
ปลาปุง ปลานี้เราจับมาจากไหนครับ ครับ เอ่อจากนอกเขตหวงห้ามนะครับ
เพราะว่าในส่วนของน้ำตกนี่เขาจะห้ามไว้ เป็นไงครับพี่ ตำยากไหมครับ
ไม่ยากครับ ดูพี่กล้ามขึ้นเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับน้ำพริกมะเขือเทศนะฮะ
หรือในภาษากะเหลี่ยงเรียกว่ากอชิโต ครับกอชิโต
เป็นยังไงครับ เฮ้ย คือเผ็ดนะแต่ว่ามันอร่อย
แล้วก็กลิ่นของมะเขือเทศเนี่ยหอมมากมากยิ่งถ้าเกิดคุณมาเดินป่าแล้วแบบออกแรง
แล้วพอมาเจออะไรแบบนี้ครับมันเป็นอะไรที่อร่อยมากนะฮะ
ติครับวันนี้สนุกมากเลยนะฮะ
ได้ทั้งขึ้นน้องช้างมอหมึเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ลงไปดูน้ำตกปลาทะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ติมากมากนะครับขอบคุณพี่ด้วยครับ
ท่องเที่ยวชุมชน อีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้
เพราะนอกจากจะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่ายมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
ได้สัมผัสรอยยิ้มและการต้อนรับที่แสนอบอุ่นแล้ว
พื้นที่ตั้งของชุมชนแต่ละแห่งส่วนใหญ่ยังมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ
อากาศบริสุทธิ์อีกทั้งการมาท่องเที่ยวชุมชน
ยังช่วยกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนทำให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบยั่งยืนครับ
เย็นค่ำแบบนี้นะครับอากาศเย็นสบายมากเลยนะฮะ
วันนี้เราก็เหนื่อยกันมาทั้งวันเลยนะครับนอกจากการเที่ยวแล้วเนี่ย
การกินครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นความสุขของพวกเรามากนะฮะ
ถ้าคุณมาที่อำเภออุ้มผางในช่วงของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ครับ
คุณก็จะเจองานแบบนี้ถนนคนเดินอุ้มผางนะครับ
เดี๋ยววันนี้ตามผมมานะฮะเราจะเข้าไปดูกันว่า
ที่นี่เขามีอะไรบ้างและแน่นอนครับเราไปหาของอร่อยทานกันครับ
นี่ครับเข้ามานะฮะสองข้างทางก็จะเน้นเป็นของกินนะครับ
ของที่นี่นะฮะรวมถึงก็จะมีเสียงดนตรีคลอตลอดเวลานะครับ
มีนี่ผัดไทย แน่ส้มตำหอยทอดจ้าหอยทอด
อันนี้นี่อะไรนะ ก็คือใบนี้ ใบเล็บครุฑค่ะ ใช่ค่ะ
ใบนี้นี่คือเป็นใบของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ของทอดกับถนนคนเดินเป็นสิ่งคู่กันนะครับเพราะว่าเราจะต้องเดินไปด้วยทานไปด้วยนะฮะ
อะไรที่สามารถทานง่ายแบบนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
นี่นี่นี่นี่นี่สีน่าทานมากๆเลยครับผม
ร้านนี้แนะนำจริงจริง อร่อยมากทอดมันคุณพี่อร่อยมากพี่
ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรครับนี่ อันนี้ลูกหม่อนครับ
ลูกหม่อน ครับอีกชื่อนึงก็คือมาเบอรี่ครับ มาเบอรี่คือลูกหม่อนนี่คือ
ปลูกที่นี่เลย ใช่ครับปลูกที่นี่ครับ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ
มัลเบอรี่ของฝรั่งแต่ที่นี่เรียกว่าลูกหม่อน อืมเปรี้ยว เป็นไงบ้างครับ เปรี้ยว
เปรี้ยวแต่อร่อยแต่มันมันสดชื่นอะ
คืออยากบอกว่าพอไปเดินป่ามาทั้งวันแล้วมาทานอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับ
มันมัน ทำให้เราสดชื่นขึ้นมาจริงเห็นไหมครับ
หน้าผมตื่นขึ้นมาทันทีฮะ มีแบบเป็นน้ำอย่างนี้ด้วยนะครับลูกเป็นน้ำก็มีนะครับ
มันอร่อยอร่อยจริงสดชื่นมากๆนะฮะน้ำลูกหม่อนครับผม
นี่นี่ไอเดียเขาดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็คือตัดเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะ
เสียบไม้สามารถเดินแบบเก๋ๆถ่ายรูปอย่างเงี้ย
แล้วก็หิวก็หยิบขึ้นมาง่ำเคี้ยวหวานๆไปนะครับ
การที่อุ้มผางเป็นเมืองปิดมาช้านาน
ทางการได้ทำการตัดถนนลัดเลาะตามไหล่เขาและสรรเขา
แล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ประตูแห่งเมืองท่องเที่ยวก็เริ่มเปิดตัวขึ้น
กับผลพลอยได้ที่ยิ่งใหญ่ จะอยู่ในความทรงจำยากที่จะลืม
เดินเล่นมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากๆนะฮะ
มีทั้งความน่ารักมีทั้งของอร่อยให้เราได้ทานได้ชิมกันที่นี่นะฮะ
ใครที่มาวันศุกร์เสาร์บอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดต้องแวะมาที่นี่นะครับ
ถนนคนเดินอุ้มผางครับ
โอ้โหแจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี
ตอบคำถามว่าเราพาไปชมการปลูกพืชชนิดใด
ในหมู่บ้านประหละทะให้ตอบมาสองชนิด
ฟังกติกาให้ดีเข้า เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์เพจ กดแชร์คำถาม และตอบแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
แล้วอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ ใครตอบถูก
พร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน รับไปเลยเสื้อยืด สอง ตัว
พร้อมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบจำนวนห้ารางวัล

ถึงวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม พศ สองพัน
วันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม พศ

โปรดติดตามตอนต่อไป